ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อยบอกว่าโรงเรียนเนี่ยที่ลูกชายไปอยู่
โรงเรียนประจำนะแจ้งเหตุช้าเกินไปหรือเปล่า ค่ะ
นี่ลูกเขาจะตาบอดไหมเนี่ยคือน้องเนี่ยอายุ
ขวบนะนี่ฮะอยู่โรงเรียนประจำค่ะนะแล้วอยู่ดีเนี่ย
เพื่อนเนี่ยเอาปากกาเนี่ยมาเครื่องใส่ มันเข้าตาพอดีนะครับ
แล้วทะลุไปถึงกระจกตานะฮะ แต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ย
ทำไมแจ้งเหตุช้าเหลือเกินมารู้อีกทีเอานอนอยู่โรงพยาบาลไปแล้ว ค่ะ
หมอบอกต้องใส่เลนเทียมอะไรประมาณอย่างเงี้กระจกตาแตกอะ อืม
สุดท้ายจะตาบอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคือข้อมูลที่เผยแพร่ไว้ผ่านเพจ
อีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยนะบอกว่าน้องโดนปากกาแทงตาบอด
นอนโรงพยาบาลเจ็ดวัน ผู้ปกครองสงสัยว่าทำไมโรงเรียนไม่แจ้งให้ทราบว่าเกิดอะไร
ทางแม่สงสัยและคาใจ ว่าทำไมโรงเรียนถึงไม่แจ้งผู้ปกครองทันทีที่รู้
ตอนที่ครูผู้ดูแลหอนอนคนใหม่โทรมาบอก ก็เลยเอาเรื่องเนี่ยมาร้องผ่านสื่อที่นครศรีธรรมราชนะ
เพราะว่าผู้ปกครองรู้สึกว่ารู้ช้าเกินไปหรือเปล่า อืม
หรือว่าทางโรงเรียนเนี่ยพยายามปกปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ค่ะ
แล้วใครเป็นคนก่อเหตุใครเป็นคนต้นเหตุท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งที่อำเภอทุ่งส่งนะฮะยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ทางผู้เสียหายก็คือผู้ปกครองของเด็กชายวัยเจ็ดขวบคนนี้เนี่ยนะ
บอกว่าลูกชายถูกทำร้ายร่างกายจนตาข้างขวามองไม่เห็น ไม่รู้จะบอดหรือเปล่า
เพราะโดนปากกาเนี่ยแทงทะลุเข้าไปถึงลูกตานะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ทางโรงเรียนก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเข้าห้องผ่าตัดตอนนี้ต้องใส่เลนเทียม
แพทย์ที่รักษาบอกว่ากระจกตาแตก แต่ทางผู้ปกครองบอกว่าเหตุการณ์มันผ่านไปหกวันแล้ว
นะครูเพิ่งมาแจ้ง ครูมาแจ้งแม่ตอนเหตุการณ์ผ่านไปหกวัน นี่ฮะ โอ้โ ห
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปหาคุณแม่ของน้องหน่อยอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งส่งนะครับ
นี่น้องด้วยอายุเจ็ดขวบนะฮะ ตาข้างขวานี่เห็นไหม ต้องใส่ที่ครอบเอาไว้เลยนะคะ
เห็นบอกต้องใส่เลนเทียมหมอบอกกระจกตาแตกแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายในอนาคตเนี่ย
น้องจะมองได้ตามปกติหรือเปล่านะฮะแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยโดนเพื่อนเครื่องปากกาใส่แล้วมันเข้าตาพอดีนะ
แล้วลูกชายก็ไปบอกครูนะลูกบอกว่าครูบอกว่าไม่เป็นอะไรมากหรอกมั้ง
วันรุ่งขึ้นถึงจะพาเด็กไปโรงพยาบาล แม่บอกแม่ติดใจมากที่โรงเรียนปล่อยประละเลยขนาดนี้ ค่ะ
คือวันรุ่งขึ้นถึงจะพาเด็กไปโรงพยาบาลนี่ก็ว่านักแล้วนะ
แม่บอกว่าผ่านไปหกวัน ถึงจะแจ้งมายังแม่ของเด็กว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก

เลยผู้ปกครองในติดใจ ใช่ติดใจ

ตอนนี้น้องมองไม่เห็น ต้องรอผ่าตัดใส่เลนส์ตาเทียม น้องอาจจะมอง
เห็น ครับผม แต่ว่าอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ก็บอกไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่น้องจะ
โอ้โหนี่คุณแม่บอกหัวอกคนเป็นแม่เป็นพ่อนะ
หมอบอกลูกต้องใส่เลนตาเทียม คือใส่เลนตาเทียมแล้วเนี่ย
เพราะว่ากระจกตามันแตกแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเห็นได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ

ท่านผู้ชมครับเราก็ไปถามข้อเท็จจริงจากทางโรงเรียนหน่อยนะฮะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเก้านะอยู่ที่ตำบลหนองหงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้คุยกับผอโรงเรียนนะฮะผอสมศักดิ์รัตนบุรีนะครับ

เด็กที่บาดเจ็บอยู่ในหอนอนนะครับ
แต่ละหอนอนจะมีนักเรียน สี่สิบถึงห้าสิบ คน
มีครูประจำหอนอนคอยดูแลหนึ่งคน
ยอมรับว่าการดูแลมันก็อาจจะไม่ทั่วถึง
หอนอนหนึ่งครูดูแลคนเดียว

พอสมศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันก็เกิดจากการเล่นซุกสนของเด็กนั่นแหละ
เป็นเด็กนักเรียนชั้นปหนึ่งนะฮะ
ซึ่งพอบอกว่าไปสอบถามนักเรียนในหอนอนเดียวกัน

เด็กยืนยันว่าไม่ใช่การเอาปากกาไปไล่แทงไล่ทำร้ายกันนะ
เป็นลักษณะเล่นกัน คือโยนเล่นกัน
เครื่องปากกาใส่กัน แล้วมันพลาดเข้าตาขวาเพื่อนเลยฮะ ค่ะ

การเล่นซุกซนเนี่ยมันเป็นการพัฒนาของเด็กธรรมดา
เราจะ ขังให้ เราจะดูแล ให้นักเรียน ให้อยู่ในกรอบอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้
เด็กก็ต้องมีการวิ่งเล่นต้องมีการซุกซนเป็นของธรรมดา
การดูแลนักเรียนโรงเรียนประจำนั้นเป็นภารกิจที่ที่หนักมาก
นะครับคุณครูนะครับนอกจากว่าเขาจะปฏิบัติหน้าที่ครูแล้วนะครับ
เขาต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับนักเรียน
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะเด็กที่มาอยู่กับเรานี้
อ้าวส่วนครูที่หอนอนที่น้องนอนอยู่พักอยู่เนี่ยนะฮะที่แม่เขาบอก
โอ้โห เหตุการณ์เกิดขึ้นกว่าจะพาไปหาหมออีก
วันหนึ่งเนี่ยตกลงมันยังไงกันแน่
กลางดึกแล้วตอนนั้นเนี่ยลูกศิษย์มาบอกบอกปวดตา
นะช่วงกลางคืนแล้วครูก็ถามว่าไปโดนอะไรนะลูกศิษย์บอก
ว่าเล่นกับเพื่อนเพื่อนเครื่องปากกาใส่ตาแล้วมันเนี่ยฮะมันโดนแล้ว
มันปวดตาลักษณะเหมือนกับยืนหันหลังแล้วก็เครื่องปากกาใส่
กันอะไรประมาณอย่างเนี้ยค่ะอ่ามันก็เลยไม่รู้ว่าจะไปโดนตรงไหน
อะไรยังไงของเพื่อนมันเข้าตาน้องพอดียืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะ
กันนะฮะเป็นการเล่นกันครูบอกมันเกิดขึ้นกลางดึกก็เลยพาไปลง
โรงพยาบาลวันรุ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้นะครับทาง
เรียนบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมกันนะเพื่อหารือเกี่ยวกับ
แนวทางการช่วยเหลือเด็กที่บาดเจ็บแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลของโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ก่อนว่าสุดท้ายแล้วอาการของเด็กนักเรียนคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง

แต่คุณแม่เขาก็ติดใจเขาบอกว่าโอ้โหทำไมแจ้งเหตุช้าเหลือเกิน

มารู้ตอนลูกไปอยู่โรงพยาบาลแบบหกวันแล้วอะ